ความคืบหน้าการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ นะครับ
ล่าสุดทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้สรุปข้อมูล ห้า ข้อ
ในกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็ต่อต้านการแต่งตั้งสมเด็จช่วง
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ขณะที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้บอกกับสื่อมวลชนในวันนี้นะครับว่า
ของงดให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะครับ
แล้วก็จะขอชี้แจงอีกทีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม

ก่อนหน้านี้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
รวบรวมข้อมูลทั้งฝ่ายหนุนและฝ่ายคัดค้าน
กรณีเสนอชื่อสมเด็จช่วงเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ซึ่งในเบื้องต้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สรุปข้อมูล ห้า ข้อหลักๆ ดังนี้
ความเคลื่อนไหวมีฝ่ายสนับสนุนคือกรรมการมหาเทรสมาคมทุกรูป
คณะสงฆ์โดยรวมทั้งประเทศทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุทธ์
เครือข่ายองค์กรชาวพุทธเกือบทั้งหมดและมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง
ส่วนฝ่ายคัดค้านคือ พระวิสุทธิรัธรรมโม หรือพระพุทธอิสระ นายไพบูลย์นิติตะวัน
และเครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นกลุ่มลูกศิษย์ของพระพุทธอิสระ
ความเห็นและท่าทีของสังคมต่อกิจกรรมของคณะสงฆ์และวัดพระธรรมกาย
ในส่วนของคณะสงฆ์ชาวพุทธที่อ้างตนเป็นชาวพุทธเชิงวิชาการและลูกศิษย์สันติอโศก
รวมถึงลูกศิษย์ของพระพุทธอิสระ โจมตีกิจกรรมของคณะสงฆ์ทั่วประเทศ
ส่วนของวัดพระธรรมกายเป็นวัดขนาดใหญ่ที่มีประชาชนบางส่วนปฏิเสธวัดนี้
แต่เมื่อมีข่าวผ่านสื่อมากขึ้นทำให้ประชาชนอีกส่วนเกิดความท้าทายเข้ามาพิสูจน์
จึงทำให้มีกลุ่มคนใหม่เข้าวัดพระธรรมกายมากขึ้น
สาม สถานะปัจจุบันของคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้อหนึ่งและข้อสอง
เช่นคดีรถโบราณของสมเด็จช่วง
ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบของ ดี เอส ไอ แยกเป็นสองคดีคือ
คดีแพ่ง โดนข้อหาหลีกเลี่ยงเสียภาษี หากยกรถให้ทางราชการ
หรือชำระค่าเสียภาษีที่ยังขาดอยู่คดีแพ่งก็จะระงับลง
และคดีอาญาโดนข้อหาสำแดงเอกสารเท็จต่อทางราชการ
ความผิดจะตกอยู่กับผู้นำเข้ารถและผู้สำแดงเอกสารต่อทางราชการ
ส่วนสมเด็จช่วงเป็นผู้ซื้อในมือสุดท้ายตามกฎหมายไม่มีความผิด
ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดทำความคิดเห็นพิจารณาต่อข้อเสนอห้าข้อ
ที่เครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศหรือคสพ.เสนอต่อรัฐบาล
ห้า สรุปปัญหาปัจจุบัน ซึ่งจากการสรุปทั้ง ห้า ข้อแนวโน้มต่อไป
หากปล่อยกลุ่มบุคคลโจมตีคณะสงฆ์อย่างรุนแรงอย่างต่อเนื่องจะทำให้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้น
ต้องหาทางระงับการเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่โจมตีคณะสงฆ์เร่งรัดเรื่องรถโบราณให้กระจ่าง
ซึ่งหลังจากนี้ต้องดูท่าทีของรัฐบาลว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร
ขณะที่คดีรถหรูสมเด็จช่วงก็กำลังคืบหน้าใกล้ได้คำตอบให้สังคมไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน